เล่าเส้นเป็นเรื่อง on tour สัปดาห์นี้สนุกกันต่อกับการเรียนรู้เรื่องราวของเมนูเส้นนานาชาติกันที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ไปพบกับเมนูก๋วยเตี๋ยวชมสวนไฮโซก๋วยเตี๋ยวสูตรเด็ดที่ไม่เหมือนใคร
ต่อด้วยก๋วยเตี๋ยวต้มยำรสเข้มข้นหลากหลายท็อปปิ้งจากเดโบคาเฟ่
สปาเกตตี้คาโบนาร่าสูตรดั้งเดิมแบบอิตาเลียนแท้จากร้านวิไลวัน แล้วพบกันเสาร์